ดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่าถือว่าเป็นคู่พี่คู่น้องในวงการแล้วกันนะคะ
เพราะว่าเป็นคุณแม่สุดสตรองเหมือนกันนั่นเองนะคุณแพทย์นับประพาแล้วก็คุณแอฟทักษะออนค่ะ
คุณแพทย์เองเนี่ยก็บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวมาก็ยอมรับนะว่ามีการ
ปรึกษาพี่สาวแอฟทักษะออนเรื่องชีวิตคู่ที่อาจจะไม่สมหวัง
ก็เลยถามชัดว่าคุณแม่แอฟให้คำปรึกษาน้องแพทย์ยังไงบ้างนะคะ
หากว่าวันหนึ่งเนี่ยน้องเรสซิ่งโตมาแล้วคุณพ่อเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วใครที่เป็น
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะอาจจะได้คำตอบอย่างดีจากคำตอบของพี่แอฟนั่นเองค่ะ ค่ะ ไปฟังเลยค่ะนางตอบดีนะ อืม คือเขาอยากระบายอยากเล่าอะไรก็ก็คือให้เขาได้ระบายออกมาแล้วเราก็มีหน้าที่ support เขาให้กำลังใจเขา
แล้วก็แอฟก็จะไม่ให้คำปรึกษาแบบ
วิธีจะต้องทำยังไงอย่างชัดเจนสำหรับทุกคน
เพราะว่าแอฟเข้าใจดีว่ารายละเอียดของแต่ละครอบครัวนั้นไม่เหมือนกัน
คือจริงแล้วเนี่ยเราอย่าดูถูกความหนึ่ง
อย่าดูถูกความสามารถในการทำความเข้าใจของเด็กคือ

มีเวลาให้เขามีเวลาเล่นมีเวลาฟังเขาจริง
เวลาเขาคุยอะไรแต่ไม่ต้องนำเรื่องดราม่า
ซึ่งอยากจะบอกว่าจริงเราเองก็ควรจะลืม
ด้วยเช่นกันว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะอะไร

คือเป็นเรื่องที่เราเองก็ไม่จำเป็นจะต้องจำ
คือเหมือนมองไปในอนาคตอย่างเดียวแล้วกัน
ไม่ต้องสนใจเรื่องอดีตที่ผ่านมานะคะ

ก็เลยได้คำตอบแบบนี้นะคะ
คุณแม่คนสวยอีกหนึ่งคนค่ะคุณตายชุติมา
ก็เลยมาอัปเดตข่าวครอบครัวเรื่องลือเตียงหัก

ส่วนตัวเธอเองเนี่ยก็เตรียมคัมแบ็คคืนจอ
กลับมาทำงานเลี้ยงตัวเองแล้วจริงหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ
ก็จริงตอนนี้คือคิดว่ายังไม่พร้อมจะพูดอะไร
เพราะว่าเหมือนเกรงใจทางคุณทิมด้วย
ที่เหมือนกับเขากำลังอยู่ในช่วงของการทำงาน
ที่แบบถ้าเราพูดอะไรออกไปอาจจะมีผลกระทบกับงานเขาได้อะไรแบบนี้ค่ะ
โอเคเรื่อยนะเพราะว่าเหมือนกับเราจะแบบมองทุกอย่างให้มันเป็นสัจธรรม
ไม่ว่าอะไรจะผ่านเข้ามาแบบเออสุขก็สุขเดี๋ยวเดียวทุกข์ก็ทุกข์เดี๋ยวเดียวอะไรแบบนี้
จริงมีรับมีรับละคร ไปแล้วแต่ยังยังไม่ได้เริ่มซีรีส์ซีรีส์แต่ว่ายังยังไม่ได้เริ่มถ่ายแต่ว่าแรกๆอาจจะแบบ เหมือนคงต้องเคาะ สนิมอะไรนิดนึงอะไรอย่างงี้ จากซีรีส์ละครที่คุณต่ายบอกเนี่ยเธอเองก็
ธุรกิจส่วนตัวอยู่ด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องราวเสริมความงามเป็นคลินิกเสริมความงามนะคะก็ไปอุดหนุนเธอกันได้
ใช่ เป็นของคุณแม่แล้วนางก็ทำต่อนะคะ แล้วก็คือต่ายเล่าให้ฟังด้วยจริงๆอะเลี้ยงตัวเองมาตั้งนานแล้วนะนางบอกงี้ส่วนเรื่องเตียงหักไม่เตียงหักก็เดี๋ยวให้คุณทีมเขาเคลียร์การเมืองกันไปก่อนละกัน ออร์แกนิกเลย